ส่วนเรื่องนี้ค่ะตามกันต่อคดีสิบตำรวจโทหญิงค่ะที่ไปก่อเหตุทำร้ายอดีตทหารหญิงค่ะ
ตำรวจโทนุชเนี่ยนะคะซึ่งเขาออกมาบอกว่าถ้าเขาได้ประกันตัวเนี่ยนะเขาจะมาแฉกลับค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะกันจอมพลังกับทหารหญิงบอกว่าไม่หนักใจค่ะนะคะไม่
หนักใจค่ะ การจอมพลังพาอดีตทหารหญิงผู้เสียหายเนี่ย มาติดตามความคืบหน้า ฮะ
วันนี้กรณีกองทัพไทยเรียกคืนเงินเดือนประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท
หลังจากที่ทหารหญิงคนนี้ยื่นลาออกเมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้ประสานมาที่ทหารหญิงค่ะ
ให้เข้ามารับเงินช่วยเหลือนะคะเพื่อเอาเงินเนี่ยไปคืนกองทัพไทย
โดยเงินก้อนนี้เป็นเงินที่บุคลากรในโรงเรียนและเพื่อนร่วมงานของทหารหญิงคนนี้รวบรวมมาช่วยค่ะ
ทหารหญิงวันนี้บอกตื้นตันมากเลยที่เพื่อนร่วมงานทุกคนยังนึกถึงเธอ
แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเธอก็อยากกลับมารับราชการอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เซ็นใบลาออกแล้วเนี่ยกรมบัญชีกลางเขาก็ยังจ่ายเงินมาอยู่ค่ะ แล้วก็เงินก็ นายจ้าง ก็เอาไป เงินเงินได้เข้ากระเป๋า เราไหมคะ ไม่เคยค่ะก็คือกดให้นายจ้างหมดค่ะ

ก็คือเราให้เขาแล้วเราก็ไม่ได้ถามเขาว่าเขานำไปทำอะไร
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะว่าเงินส่วนนี้มันเป็นสิทธิของเขา
ที่เขาควรจะได้รับเพราะฉะนั้นเขาขอตรงนี้ค่ะ
ทหารหญิงผู้เสียหายคนนี้เนี่ยนะคะรับราชการในช่วงต้นปี สองพัน
เงินเดือนของเธอเนี่ยถูกสิบตำรวจโทหญิงนุชเนี่ยแบ่งยึดไป เจ็ดพัน แปดพัน ทุกเดือน อืม
แล้วเธอก็ไม่มีเงินก็ต้องขอเงินจากครอบครัวใช้แทน
ทำให้มีหนี้สินกว่าหนึ่งล้านบาท
กรณียึดเงินเดือนเนี่ยทำให้เกิดคำถามว่า
ทำไมสิบตำรวจโท กรศศิหรือซ้อนุชเนี่ยถึงต้องทำแบบนี้
เพราะว่าเขาเองก็รับราชการยศสิบตำรวจโทสังกัดสันติบาล
แล้วก็ช่วยราชการกอรมนภาคสี่ฐานเงินเดือนปกติ
รวมค่าตำแหน่งค่าเสี่ยงภัยไม่รวมเบี้ยเลี้ยงที่สามารถตกเบิก
จากการลงพื้นที่รายวันไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ทำไมต้องมาหักจากทหารหญิงรับใช้
ย้อนไปปีหกศูนย์นะคะเขาเข้ารับราชการตำรวจ
ปีหกหนึ่งเข้ารับตำแหน่งเลขานุการด้านกรรมธิการศาสนาสนช.
แต่พบว่ามีชื่อในฐานะนางสาวทั้งๆที่ครองยศตำรวจแล้วค่ะ
แล้วนับตั้งแต่นั้นก็รับตำแหน่งกรรมธิการเป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์
เลขานุการและนักวิชาการด้วย
พอช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับตำแหน่งกรรมาธิการวุฒิสภา
ถ้าหากเป็นข้าราชการและรับตำแหน่งกรรมาธิการ
อาจจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนคือเงินเดือนข้าราชการรวมกับค่าตอบแทนข้าราชการ
อาจจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน บาท
แต่ถ้าเงินเดือนข้าราชการรวมกับค่าตอบแทนพลเรือน
อันนี้อาจไม่ต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน บาท
จำนวนนี้ยังไม่ได้รวม อัตราค่าอื่น
แล้วก็เงินที่หักจากทหารหญิงผู้เสียหายในแต่ละเดือนด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นจำนวนไม่น้อยนะคะ
ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตรบอกว่า
คดีนี้มีผู้ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองคนค่ะ
คืออดีตตำรวจคนสนิทแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุ

เหลือเพียงแค่รอผลตรวจทางจิตเวทที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า

แต่ทางผู้ช่วยผบตรก็บอกว่าย้ำว่า
ป่วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้รับโทษนะ

หลังจากหายป่วยก็ต้องมารับโทษตามกฎหมายเหมือนเดิมนะคะ
ขณะที่พลตรีปราโมทพรมอินโคศกกอรมนภาคสี่
ได้ออกมาชี้แจงกรณีการบรรจุสิบ
ตำรวจโทยิงกรศศิมาช่วยราชการค่ะ
ก็บอกว่าเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
ตามความประสงค์ของผู้สมัครใจมาช่วยราชการ
เมื่อตรวจสอบไม่พบการขัดระเบียบและหลักเกณฑ์
จึงบรรจุช่วยราชการตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปี หกสี่
ถึง สามสิบ กันยายนปี หกห้า
ให้ทำหน้าที่ประสานการปฏิบัติด้านธุรการในระดับเจ้าหน้าที่ค่ะ
อย่างไรก็ตามในกรณีนี้ทางกอรมนภาคสี่
จะนำข้อสังเกตและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์
ไปปรับปรุงแก้ไขแนวทางดำเนินการของหน่วยต่อไป
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงกรณีการบรรจุสิบตำรวจโทหญิงกรศศิมาช่วยราชการของกอรมนค่ะ